อบตมหา
กลับเข้าสู่รายการอบตมหาสนุก
ช่วงที่แล้วครับทั้งสองทีมก็ได้ออกไปตามหาแป้งหมักทำขนมเส้นกันกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มทำการแข่งขันเกม
ใหญ่ยาวเด่นขนมเส้นน้ำย้อยได้เลย

นี่นี่นี่นี่ โอเคโอเค เส้นไหลมาแล้ว ตอน
นี้สีส้มนะครับเส้นไหลออกมาแล้วนะครับ พี่ลิงตอนแรกที่ออกมาคล้ายเส้น
เป็นแบบนี้นี่เองเป็นแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวนี้ว่าถ้าเส้นสดเส้นสดเขาจะทำเส้นเล็ก
แล้วต้องมาส่งน้ำเย็นนะฮะส่งน้ำเย็นสามน้ำนะครับ

เรียกว่านำทีมสีส้มไปก่อนหนึ่งช่วงตัว
ทีมสีส้มอย่าช้าสิครับ

เส้นลงนะครับ แล้วก็วนๆนะครับผมอะมาด้านนี้

ทั้งสองทีมเรียกว่ามีเทคนิคที่แตกต่างกันเลยล่ะครับ
ทีมสีฟ้าเนี่ยเริ่มขดจากข้างใน
ส่วนทีมสีส้มครับขดจากข้างนอก

กติกาของเราต้องขดให้เป็นวงโดยห้ามมีช่องว่างเหลือโดยเด็ดขาด
แล้วสุดท้ายเทคนิคของทีมไหนจะสำเร็จผลมากกว่ากัน

วงกว้างเลยครับวงกว้างครับตรงกลางช่างมันครับ
เร็วเร็วแม่เข้าใจเร็วเร็ว

มีเวลาอีกสองนาทีนะครับสองนาที

ขออีกหน่อยขออีกหน่อยแล้วขออีกหน่อย
เอาให้เต็มนี้เลยเอาให้เต็มนี้เลยเอาให้เต็มนี้เลยเอ
โอ้โห ฝั่งนู้น ฝั่ง โอ้ สีฟ้า

โอ้โห

สิบวินาทีสุดท้าย เร็วมีเท่าไหร่
ขนมาเลยขนมาเลย ขยายออก ขยายออก ดันออก ขยายขยายออก ขยายขยายออกแปด สี่

นาทีแห่งการแข่งขันเกม
ใหญ่ยาวเด่นขนมเส้นน้ำย้อยหมดลงแล้วล่ะครับ

เรียกว่าสูสีกันทั้งสองทีมเลยล่ะ

ตอนนี้เราลองไปให้คณะกรรมการทั้งสามท่าน
ชิมขนมเส้นน้ำย้อยของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับ
อ้าวถามนิด เดียวครับท่านท้องถิ่น ครับ

เพราะว่า เอ่อเหนียวนุ่มนะครับ
แล้วก็ความสดแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆนะครับ

มันหนุบมันมันมันเหนียวเหนียวอะครับ

จริงแล้วมันดูมันมันดูไม่ค่อยออกอะ
คือด้วยความที่ อาจจะรสชาติจืดทั้งคู่
ไม่มีรสชาติทั้งคู่พอทานแล้ว
มันก็เดาเดาดู ไม่ออกอะ พี่ไม่รู้ไม่รู้ทั้งคู่

ส้ม หรือฟ้า ยกครับ ยกเลยค่ะ สีส้มสอง สีส้มสีฟ้าหนึ่ง ทีมสีส้มได้คะแนนความอ

ทำเอาทีมสีฟ้าน่าเครียดกันทั้งทีมเลยล่ะครับ

และแล้วทีมที่รวมใจสามัคคีกันมากกว่า

แบบนี้ก็รับทุนสนับสนุนชุมชนไปเลย
นี้ไทยรัฐทีวีและอบตมหาสนุกของเรา
มอบเงินรางวัลให้หนึ่งหมื่น

ท่านท้องถิ่นกับนายกอบตเป็นคนมอบให้

คุณคันชิตนากิจท้องถิ่นอำเภอลองของเราด้วยค่ะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับอบตขอแรง